รายการต่อไป

แม่บ้านประจันบาน

สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและพัฒนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เฮ้ยเป็นไงคะ

เก๋จะมาเตอร์ไพรส์สาวทางบ้านบ้าง

ว่าน้องเนี่ยไม่อยากจะเซ่เลย

เพราะว่าเราจะมีเชฟกระทะหล่อไงคะ
มาประจำนี่นะเมนูแต่ละเมนูไม่เคย

อร่อยมาก ถ้างั้นไปพบกับเขาในช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงเชฟกระ

อะอะอะมาเจอกันอีกแล้วกับเชฟกระทะหวานเอ้ยเชฟกระทะหล่อกับเชฟเอ๋
ที่พกดีกรีความหล่อหนึ่งใน ห้าสิบ สุดยอดหนุ่มโสดในฝันทรีโอ ปี
และเป็นเชฟผู้ฝึกฝีมือเบเกอรี่สุดอร่อยมาจากสหรัฐอเมริกา
โดยเฉพาะวันนี้เชฟฝากบอกมาว่ามาเจอพี่ท็อปทั้งที
ก็เติมความหวานด้วยความสวยจาก mixed berry และ white chocolate
แต่ตอนนี้เชฟเอ๋น่ะจะให้พี่ท็อปชิมเอ้ย
ทำของหวานให้พวกเราได้ชิมกันหรือยังคะเชฟเอกค่ะ
ขอต้อนรับเชฟสุดหล่อแถมอร่อยค่ะเชฟเอ

อยากรู้จังเลยว่าเขามีฝีมือสกัดกันได้ทำอะไรกันมาบ้าง

เบเกอรี่อะไรต่าง ใช่ครับผม
ฟบอกเขาไปสิว่าเมื่อคืนเชฟทำอะไรให้เราทานนะ
เชฟ เมื่อ คืนอะเมื่อคืนอะ เราทานอะไรกันนะครับ

มีหลายอย่างเลยครับ ยายครับ อะไรอะ
แหมเหรอคะแล้วน้ำจิ้มยังเหลือไหม

แน่นเออดีจังเลยโรงแรมนี้ดีมากนะ

เก็บเก็บอาการกุลสตรีนิดนึงนะคะ
บอกหน่อยดีกว่าเชฟว่าวันนี้เนี่ยเชฟมาที่รายการแม่บ้านประจันบาน
เชฟจะมาสอนพวกเราทำอะไร
วันนี้ผมอยากให้ทุกคนดูสวยอยู่ตลอดเวลา
มันแน่นอน ใช่ผมเอาเบอร์รี่มาครับวันนี้

อย่างนั้นบอกวัตถุดิบเลยดีกว่ามีอะไรกันบ้าง
วัตถุดิบหลักๆเลยก็คือจะมีมัชเมลโล่ครับผม
จะมีตัวเนย ครับผม Rice Krispie Treat ค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีตัวมิกซ์เบอรี่ต่าง
โอ้โห คุณผู้ชมฟังแล้วรีบเตรียมของเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาสาธิตนะคะว่า
เมนูนี้อร่อยและสุขภาพดีอย่างไร

อ๋อที่เนี่ยเชฟอยู่กับฉันค่ะคุณขาง่ายจะตาย

เรื่องแบบว่า เชฟอยู่กับอาม่าอย่างนี้ก็ได้

มันร้ายทวีคูณมากเลย